การแรกตรงนี้ก่อนนะครับที่ภูเก็ตนะฮะ
ไปดูที่สามแยกตลาดเกษตร
จักรยานยนต์เนี่ยชนกันนะครับ
ดูนะฮะจังหวะคันนี้จะเลี้ยวขวาเข้ามา

นี่จักรยานยนต์ของสายตรวจ
เห็นเลยว่าเป็นตำรวจตัวลอยเลยค่ะ
คือบาดเจ็บสาหัสไปสามนะฮะ
คนขี่จักรยานยนต์กับคนซ้อนท้ายเนี่ย
สองคนนี้นะฮะผู้หญิงเนี่ยนะฮะ

ตอนนี้ก็ยังสาหัสอยู่ห้องไอซียู
สามแยกตลาดเกษตรถนนอ๋องซิมพาย
ตำบลตลาดใหญ่ที่อำเภอเมืองนะฮะ
จักรยานยนต์เนี่ยเข้ามากันสองคน ในฝ่ายของชาวบ้านนะครับก็เป็นนางสาวนัทยา ค่ะ
กับนางสาวอมนสิริอายุห้าสิบสองตอนนี้บาดเจ็บหนักนะฮะอยู่ไอ
ซียูทั้งคู่ ส่วนจักรยานยนต์ของตำรวจเนี่ยมีสิบตำรวจเอกว
รัฐใจเรืองอายุยี่สิบหกนะฮะเป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบรามสพ.
เมืองภูเก็ตเป็นคนขี่ อีกคนนึงที่ซ้อนมาตอนนี้สาหัสอยู่
คือดาบตำรวจมนเทียนกำเนิดดีอายุสี่สิบสองเป็นผบหมู่งาน
ป้องกันและปราบรามสพเมืองภูเก็ตนะครับจากการสอบสวนเนี่ย
ทำให้ทราบว่านางสาวนัทยาคนขี่จักรยานยนต์ ขี่มาตามถนนเนี่ย
่งหน้าจะไปยังห้างโกเชอรี่ที่ภูเก็ตนี่แหละมาถึง
สามแยกตรงนี้เนี่ยต้องเลี้ยวขวาค่ะเข้าถนนดีหลกอุทิศหนึ่ง
จังหวะนั้นทางจักรยานยนต์ของตำรวจก็ขี่มาพอดี พุ่งชนกัน
อย่างจังอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับ
สามคนยังสาหัสอีกคนนึงเนี่ยบาดเจ็บนะฮะเดี๋ยวทางตำรวจ
สพเมืองภูเก็ตบอกว่าต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดก่อน ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของสัญญาณไฟหรือว่าเรื่องของการเลี้ยวกับการตรงมาตรงนี้เนี่ย
ว่าใครผิดใครถูกอย่างไร โอ้โหแต่เห็นแล้ว อืม
น่ากลัวนะคะชนแรงมาก แบบประสานงากันเลยอะ
ใช่ค่ะตำรวจก็คือตัวลอยข้ามรถไปเลย